คืออย่างนี้ ดูแล้วเนี่ยนะโอ้โหคือ หมอนแต่ละใบ
โดยเฉพาะไอ้หมอนที่มันแบบเอาพูดตรงเป็นเหมือนแบบผ้าห่อศพอะ
เออ ไม่เอานะบางทีหลับๆอยู่หันมาตก ไม่เอาด้วยจริง
ตื่น ทำไงอะ
คุณผู้ชมให้ดูเฉยนะมันเป็นไอเดียที่แปลกเป็นดีไซน์ที่มันไม่เหมือนใคร
ใครชอบก็ชอบเถอะ แล้วแต่ ละกัน ค่ะ ใคร ชอบก็ซื้อกันไปก็ได้ไม่มีปัญหาอะไร
มันก็เป็นไอเดียการทำมาค้าขายที่เรานำมาฝากเผื่อว่าหลายคนอาจจะได้ไอเดียในการทำมาค้าขายมากขึ้นนะคะ
เรื่องต่อไปพาไปหาของกินอร่อยกันดีกว่าที่จังหวัดสุราธานี
ไปสุราชต้องไปเจออาหารใต้แน่เลย
ร้านนี้บอกเลยเป็นร้านขนมจีนค่ะแสนอร่อยราคาก็สบายกระเป๋าด้วยนะจ๊ะ
คุณอย่าเพิ่งโดดนะคะฟังก่อนนะคะอย่าเพิ่งไปถึงอ้าวขนมจีนโดดคลองตูม
อย่าพึ่งค่ะเพราะว่าร้านนี้เขาตั้งอยู่ริมแม่น้ำตาปี
เขตเทศบาลเมืองท่าข้ามอำเภอพุนพินจังหวัดสุราธานีจ้า
ให้ดูบรรยากาศโอ้อากาศดีนะคะ
ช่วงนี้ก็มีลูกค้ามาเยอะแยะเลยนะคะช่วงนี้คนมาเยอะละ
มีนักท่องเที่ยวด้วยแล้วก็มีประชาชนแถวนั้นด้วยเขาก็มาเที่ยวมาชิมกันนะคะ
มีจุดตั้งโต๊ะที่เป็นโต๊ะธรรมดามีนั่งบาริมแม่น้ำด้วยนะ
หรือนี่แบบนี้ก็ได้นั่งห้อยขาริมแม่น้ำ
คือทางร้านเนี่ยเขาจะจัดเตรียมที่นั่งสำหรับลูกค้าให้เลือกได้นั่งแบบตามใจชอบเลย
เพื่อเพิ่มความอิ่มอร่อยแล้วก็เพิ่มบรรยากาศให้กับขนมจีนหลักสิบ
ที่เริ่มต้นเพียงจานละ สามสิบ บาทเท่านั้น
จากนี้นะคะยังมีการจัดจุดเช็คอินริมแม่น้ำ
เดี๋ยวคุณก็จะเห็นมีจุดเช็คอินด้วย
ให้ลูกค้าเนี่ยถ่ายภาพลงโซเชียลกันได้

บรรยากาศดีมากอันนี้เป็นบาร์แบบห้อยขาได้นะคะ
นางสวนีนินสวัสดิ์อายุสี่สิบเก้าปีเจ้าของร้านค่ะ
บอกว่าด้วยพื้นเพของบ้านแล้วก็ที่ดินของเธอที่ติดริมแม่น้ำอยู่แล้วเนี่ยนะ

ก็เลยมีไอเดียว่าจะทำร้านขายขนมจีนที่ราคาไม่แพง
แต่เน้นให้ลูกค้าที่มาเนี่ยสัมผัสกับวิวหลักล้านริมแม่น้ำตาปีแบบนี้เลย

ซึ่งหลังจากที่เปิดร้านมาได้เพียงแค่ประมาณสิบวัน
คุณคะได้ผลเกินคาดยอดขายเส้นขนมจีนในวันปกติประมาณวันละห้าสิบกิโลกรัมใช่ไหม
แต่เดือนที่ผ่านมามีวันหยุดยาวเยอะไงคะ
ในช่วงวันหยุดเนี่ยยอดขายถึงหนึ่งร้อยกิโลกรัมเลยนะจ๊ะ
น้องใบตองวันนี้วันหยุดสุดสัปดาห์ก็น่าจะ ขายได้เยอะ ใช่
ถูกต้องค่ะแล้วที่ร้านเขามีขนมจีนกับน้ำยาหลากหลายชนิดเลยนะ
มีทั้งน้ำยาปูน้ำยาน้ำพริกแกงไก่แกงไตปลาแกงปลาร้าก็มี
แล้วก็มีแกงป่าด้วยพร้อมกับขนมจีนต้องทานคู่กับผักสด
และก็ผักดองที่เน้นปริมาณและคุณภาพให้รับประทานกันแบบจุใจ
จากนั้นก็ยังมีอ้าวขนมจีนใต้ต้องกินคู่กับไก่ทอด
มีไข่ต้มมีไข่เค็มต้องเป็นไข่เค็มชัยยาด้วยนะ
แล้วก็มีหมูสะเต๊ะเอาไว้ให้ลูกค้าเลือกซื้อรับประทานเป็นเครื่องเคียงได้
ขออนุญาตกลืนน้ำลายก่อนหิวแล้วนะฮะ
แล้วก็ยังมีขนมหวานให้บริการฟรีปิดท้ายมื้ออร่อยอีกด้วยจ้า
ซึ่งลูกค้าเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าชอบมากที่มันมีน้ำยาเนี่ยหลากหลาย
แล้วก็มีผักให้เลือกรับประทานเยอะมาก
แล้วก็เป็นร้านที่ราคาไม่แพงแต่บรรยากาศดีสุดเลย
สำหรับใครวันนี้อยากจะไปแวะเวียนกันไปได้
ลองลิ้มชิมรสกันได้ที่ร้านขนมจีนโดดคลองแอดท่าข้ามค่ะ
ร้านเขาเปิดทุกวันตั้งแต่แปดโมงเช้ายาวไปจนถึงหนึ่งทุ่มจ้า

ถูกต้องค่ะ น่ากินจริงนะครับ